มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อย่าบอกว่าโดนกระโดดขึ้นคล่อมอีกนะ

คือคืออาจจะแบบประมาณสิบกว่านาที

พอล้มตัวนอนพี่จะสวดมนต์ก่อนแล้วล้มตัวนอนปั๊บนึง
แป๊บเดียวเลยค่ะ ภาพ
ผ้าของโรงแรมมันจะเป็นผ้าหนาเนอะ

ยวบตรงปลายปลายเท้ามันจะมีผ้าไงพี่ห่มผ้า
มันเหมือนดึงผ้าดึงดึงดึงจนมาถึงนี่เลย
ความรู้สึกตรงนั้นน่ะกระดุกกระดิกตัวไม่ได้แสดงว่าผี
ใช่ไหมเหมือนเดิมผีแน่นอนไม่กลัว
สักพักเดียวที่พี่กลัวคืออะไรไหมคะ
พี่นอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะนอนหงายหน้าเนอะ

จับหมอนแล้วยกขึ้นมาหน้าต่อหน้าชนกันอย่างเงี้ย
อืม แต่แล้วตัวคุณต้องลอยขึ้นมาด้วยนะ

เห็นมันมันลืมตาไม่ได้แต่อะไรรู้ไหมที่กลัว
ลมหายใจเขาอะ มันที่หน้ามามามาแบบ วึบ
เหมือนคนมีลมหายใจฮืดที่หน้าที่คอมันมาโดน

มันน่ากลัวมากเพราะพี่คิดในใจ
เฮ้ยไม่ใช่ผีคน
พี่ถูกปล้นแล้วเหรอนี่ไง
เพราะเงินอยู่กับเรา ถูกมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง

เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขานอนกันเงียบ
ยังไงต่อ เหมือนร้องช่วยด้วยช่วยด้วย

ตอนแรกร้องก่อนนะเหมือนเหมือนร้องสุดเสียง
ในความรู้สึกฉันร้องสุดเสียงและคนข้างจะได้ยินต้องได้ยิน

สวดมนต์ลองสวดมนต์

หรือคนมันทำท่านั้นมันกลัว

ดูในห้องน้ำเพราะว่าอะไรเพราะห้องมันมิดชิดมากห้องน้ำจะมีระบายอากาศอะ
แค่ช่องเท่านี้ พี่วิ่งไปดูว่าคนหรือเปล่า จะไปปีนเหรอ
ว่าเข้ามาทางนั้นหรือเปล่า เออที่เดียวที่รู้สึกว่าคนถ้าเป็นคน
ล็อกหมด ถูก อ่าแล้วคนที่นอนข้างๆไม่ปลุกไม่ปลุก
เขานอนกันเงียบ พี่วิ่งวิ่งแบบพอหลุดวิ่งแบบวิ่งไปดูก่อนเลย
แล้วโวยแตกเลยอะ ว่าใครเข้ามาใครเข้ามา เออ
ลุกลุกเร็วคนเข้า มาลุกหมดเลยงง ทุกคนลุกไหม ปรากฏว่า
ไม่มีใคร ไม่มีใครเลย ทำไงอะแตกฮือสิ
ตกใจสิไม่ต้องนอนกันแล้ววันนั้นอะก็ตกใจคนเหรอ
ตอนนี้ไปเดินดูประตูคนจะเข้ายังไงช่องเท่านี้เอง
แล้วมันคืออะไรอะคะ ผีมันจะมีลมหายใจเหรอ?
มันมาแบบ มันมีกายหยาบอะนึกออกป่ะ
คนเราถ้าเป็นผีมันต้องไม่มีลมหายใจหรือไม่มีรู้สึกว่า
จะต้องมาดึงพี่ได้ขนาดนี้ยกหมอนยกหมอนขนาดเนี้ย
พี่ เฮ้ยคนไม่ใช่คน มันเป็นผี
พอกลับมาจากงานนั้นก็มาเล่าให้พี่พี่คนที่เขารู้ทางเนี้ย
เฮ้ยมันเป็นผีไหมพี่ทำไมเขามีลมหายใจ
เขาบอกว่าเป็นไปได้อาจจะเป็นผีที่ตายใหม่
เขาบอกว่าจากวันนั้นเหตุการณ์ที่คุณ
คุณเจอครั้งนั้นกลับ มา ที่บ้าน กลับมากรุงเทพครั้ง นั้นพอกลับมา
กลับมานองเทพบ้านกรุงเทพ พี่ก็คิดว่าเออฉันต้องนอนสบายแล้ว
ฉันเครียดมาก เรื่องนี้ ใช่ไม่มีผีแล้ว นี่คือบ้านกรุงเทพไม่มีผีแล้ว
แต่มันมีอารมณ์นั้นกลับมาอีก ยวบยวบยวบ อารมณ์ไหนเหรอ
มาถึงกรุงเทพ ยวบแล้วอะไรไหมลมหายใจมันลดคอพี่อีกแล้วอะ
นี่คือครั้งที่สอง ใช่ค่ะบ้านกรุงเทพอย่างนั้นเลยบอก
เฮ้ยมันตามมาอีกแล้วอย่าง นี้ ใช่ก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผี ตามมาจากเหนือ
สองวัน มาสองคืนเลย ใช่ ที่กรุงเทพเนี่ยนะ
แล้วคุณทำยังไงถึงขายไปอะ พี่ก็เลยบอกว่าไปไปคุยให้พี่
พี่คนนี้ฟังเขาบอกหนูไปทำบุญไปทำบุญเพราะว่ามัน
เขาอาจจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับเราแน่เขาเหมือนเหมือนชอบเราหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว เป็นไปได้ไหมว่าเป็นคนคนเดียวกัน เออเออลักษณะนั้น
เรื่องที่สิบปีก่อนกับที่มาครั้งนี้ เขาตามคุณอยู่ตลอดเวลา
อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันอันนี้พี่ไม่เคยไม่เคยคิดนะพี่ไม่คิดนะ เป็นไปได้ไหม
เออถ้าคุณพูดพี่คิดเลยเนี่ย เออผมว่าคือไม่งั้น อาจจะตามตัวคุณ
จนถึงทุกวันนี้ก็ได้ จริงเหรอเออใช่หรือเปล่า จริงๆแต่แบบ ไม่รู้
ทำไมมีลมเอาอีกแล้ว พี่ทำบุญให้เขาไปแล้วแล้วไม่มาเลย ไม่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว เอาอย่างนี้ มันเป็นเรื่องราวที่พี่แบบว่าเจอผีที่แบบ
ผีจะลวนลามพี่ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครรู้ความจริงเลย ค่ะ
คุณจิ้งหลีดเนี่ย เคยเป็นพี่เลี้ยงร่างทรงมาก่อน หนักนะเนี่ย หนัก
ร่างทรงที่เขาเข้าทรงทรงผีทรงเจ้าเนี่ยนะ ไปเป็นให้ใครอะ ค่ะ
หนักนะ เป็นให้ป้า ซึ่ง ซึ่งตอนเด็กๆนะ ความเป็นพี่นะ ป้าตัวเอง
พี่ไม่ชอบดูหมอดู พี่มีความรู้สึกหรือว่า เข้าทรงแบบเนี้ย
พี่ไม่ชอบเลยพี่ไม่เชื่อมันแบบมันเรื่องตลกอะ
มันเป็นเรื่องไม่จริงพี่คิดอย่างนั้นเรื่องไม่จริงแต่วันหนึ่ง
พี่ดันไปเป็นพี่เลี้ยง เพราะ คนที่เข้าทรงเนี่ยเห็นไหม พี่เลี้ยงคืออะไร
แล้วก็หงายพี่ต้องไปจับเขาอะ เหมือนไปแต่งตัวเขาก่อน ออกไปจับเขา
ก่อนขึ้น ต้องแต่งตัวใส่ผ้าสบาย ให้เขาแล้วพอเขาขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
ต้องมีคนรองรับพอเข้าปั๊บ ทำพิธีเรียบร้อยแล้วออกออก
พี่ก็ต้องรับเขาอย่างเงี้ยตอนเด็กๆไม่เคยเชื่อ คุณเชื่อไหม
แล้วอะไรทำให้คุณเชื่อ ทำไม ป้าพี่ ป้าพี่เป็นคนเรียบร้อยมาก
และเป็นคนที่ไม่เชื่อทางนี้เลย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับป้าคุณ
วันหนึ่งป้าไม่สบาย ร้องห่มร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลัง
อืม มีหมอดูป้าบอกว่า มีทรงนะจะต้องรับทรง
บอกไม่ไม่เขาเป็นคนที่ไม่ยุ่งทางนี้เขาไม่ชอบเขาไม่เชื่อ
ป้าบอกไม่รับพอบอกว่าไม่รับ ป้าบ้าเลย แก้ผ้าแก้ผ่อนวิ่ง บ้าจนถึงแก้ผ้าแก้ผ่อนอะ
ทุกคนในบ้านก็รับไม่ได้เหมือนไม่รับทั้งหมดแต่พอเมื่อป้าไม่รับก็คือเป็นบ้า
แล้วทำยังไงล่ะครับเรื่องนี้ ต้องบอกให้ป้ารับ ป้ารับ ไหม ต้องรับ ต้องรับ รับส่ง
ต้องรับคือบ้า คือป้าเป็นปกติแต่ว่าเขาบอกเลยว่า หลังจากนั้นเป็นยังไง
ป้าต้องทำอย่างนี้ป้าต้องมีหิ้งเป็นหิ้งไม้สี่เหลี่ยม จะมีมิดดาบอยู่อันหนึ่ง
เหมือนเหมือนทางจิตบอกเขาให้ทำแบบนั้น ต้องตั้งไปทางไหนทำที่อย่างไร
แล้วต้องตัดชุดทรง เป็นชุดที่เรียบร้อยมากสีชมพู
มีสีชมพูกับสีสีเนื้อเนื้อสองชุด องค์ที่ป้าประทับทรงคือสีประภัยมณี
เป็นจุดเริ่มต้นของญาติก็คือเอาง่าย เป็นบรรพบุรุษของคุณนั่นแหละ
แหละคงจะเป็นอย่างนั้นมันมันมันเป็นที่มาที่ไปอะ ผมมีความรู้สึกผม
คุ้นเรื่องนี้มากนะ ใช่ไหม โอ้ยกุ้งสุธิราชมาเล่า กุ้งสุธิราชเคยมาเล่า ใช่ กุ้ง

คุณเนี่ยคือคนที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเหรอ?

บอกว่าที่มีเงินมีทองมีอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะช่วย
จะช่วยคนที่ทุกข์ยาก

บางคนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนหมดทางรักษาแล้ว

อาบน้ำมนต์ครั้งเดียวหายเลย

สมมุติวันนี้สมมุติจะของาน
สมมุติจะเอาปีนี้จะเต็มทั้งปีอย่างนี้ ค่ะ

คือจะบอกว่าที่นี่แหละที่เราขอได้หลายเรื่อง

เพราะว่าพี่เคยเคยเห็นป้าช่วยคนนั้นคนนี้ใช่ป่ะ

และลิเกคณะเราเนี่ยจะรับงานไม่หวัดไม่ไหว

แต่จากนั้นมาโอ้โห

ทุกคนมี ทุกคนมีมีชื่อเทพ ทุกอย่าง

ไม่คือคือมีองค์ประจำตัวลงมา มีชื่อมีชื่อมีองค์ประจำตัวมีเทพประจำตัว จะมีชื่อ
ชื่อส่วนพี่และพี่สาวอีกคนนึงเนี่ย ซึ่งซึ่งมาเกิดด้วยกัน จะมีพระมารดา สุทัศน์ ชื่อสุทัศน์พระมารดา

แล้วทำไมถึงทราบว่าตัวเองชื่ออะไรยังไง

คือทุกคนจะมีองค์ประจำตัวหมด
ก็คือวงเทวันของเรา

ต่อหน้าต่อตานอนเป็นปลาดิ้นอะเป็นปลาดิ้นอะ

สิ่งที่ป้าช่วยคนช่วยคนหลายหลาย

ไม่สามารถช่วยคนในครอบครัวได้เลย จริงลูกป่วย สมมติป่วยวันเนี้ย เย็น ว้าย ก็ช่วยไม่ได้
ตายเลย ลูกผู้หญิงคลอดลูก เลือดทำ แม่ต้องช่วยลูกได้แต่ว่าช่วยคนอื่นได้ ฮะ

เป็นป้า คนนี้นะ แต่ ครอบครัวเขาลูกลูกป้า
และผู้ชายอีกคนนึง อยู่ๆไม่สบาย
รักษาเท่าไหร่คือโดนกดอะ

เราก็ไม่รู้ ไม่กี่วันตายเลย

คือทำไมก่อนตายเขาตาบอดเพื่อ

ทำให้ต้องป่วยเป็นนั่นเป็นนี่แล้วให้
เหมือนตาบอดอะเหมือนเริ่มตาบอดอะ

สักการะบูชาของตระกูลวงเทวัน

ถ้าเกิดวันสงกรานต์สง
กรานต์อาทิตย์แรกเราจะรวมตัวกัน

เป็นบ้านซึ่งที่ชัยนาธค่ะ ไปทำอะไรกัน
ขอพร วงเทวันสามารถขอพรและได้พรนั้น

ถูกต้องก่อนเที่ยง

ป้าบอกแต่แรกแล้วตั้งแต่ใช่

สิ่งที่เราจะต้องทำคือถวายผลไม้ ให้

สิ่งที่อยากทำอะไรทำไปเลย

ยังมีอีกความเชื่ออีกเรื่องหนึ่งซึ่งคุณจิ้ง
ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ที่จะทำให้เราเสื่อมลง
เราจะไม่มีสง่าราศี ค่ะ

ข้ามเครื่องแต่งหน้าหรือเครื่องแต่งตัวพี่
ถือมาก พี่ถือมากพี่โกรธมาก
สมมุติอย่างนี้คุณวางไว้คุณมดดำเดินข้ามคุณ

ห้ามห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด

หรือว่าเครื่องแต่งตัวแม้แต่
ทำไมล่ะคุณถือเพราะว่านั่นคือเครื่องมือทำมาหากิน ถูกถ้าเกิดว่าค่า

ของพี่ลงทุกปีลงตั้งแต่เด็กจนโต

ลงแบบว่าครูเนี่ยต้องครอบพี่มาครอบข้าวของทุกอย่างเวลา
แสดงว่าของที่คุณใช้เล่นลิเกของที่คุณใช้เล่นคอนเสิร์ต

ใช่ค่ะทุกอย่างลงหมดแล้ว

ปีต่อปีปีต่อปีแล้วพี่ลงมาตั้งแต่เด็กอะ

คือตัวพี่ก็สำคัญใครข้ามพี่ไม่ได้เหมือนกันนะ

สมมุติจะมาเหยียบขาเหยียบอะไรอนุญาตไหม

เพราะว่าคุณลงครูมาตั้งแต่เด็ก

คือมันไม่ใช่แค่โรงครูมันเหมือนว่ามันมีเทพอยู่ด้วยอะ

เขาบอกว่าคุณถืออีกว่าห้ามเอารองเท้าเนี่ย
บนโรงลิเกโอ้โหไม่ได้เลยนะโกรธมากเลย

ไม่ใช่จับจับจับอย่างนี้ ปับ

แล้วเคยอะเราก็ไม่เชื่อหรอกตอนเด็กอะ
พอคนดูลิเกเหมือนขึ้นมาหาเราเนอะแบบ
ก็ถอดรองเท้าใช่ป่ะมานั่งคุยบนเสือ
พอจะกลับก็รองเท้ามาตีกันเอาฝุ่นออก
แป๊บเดียวผัวเมียคนนั้นตีกันแต่ไม่เมีย
คือแค่เคาะฝุ่นเพราะอาจจะเดินทางลุกลงลุกลาง

โอ้โหนี่คือกฎข้อห้ามของคุณแล้วก็คณะคุณเลย

อันนี้เขาเรียกว่าแก่นมะขาม

มะขามบางต้นที่เราเรารู้จักอะ

แต่น้อยมากที่ว่ามะขามหนึ่งต้นจะมีแก่นตรงกลาง

เขาเห็นมะขามต้นนี้นานแล้ว

แล้วมะขามต้นนี้เคยโดนฟ้าผ่า
ตอนนี้เขาเขาเหมือนจะโค้น
คนที่เป็นเจ้าของนี่คือญาติกันนั่นแหละ
แต่พี่เขยเล็งไว้นานแล้ว

ตอนแรกให้ให้เมียเขาใส่เราใส่

ตั้งใจเลย ขอบคุณครับ นอกจากต้นมะขามร้อยปีของคุณ อีกสิ่งหนึ่งคือ ค่ะ

ก็คือเหมือนพี่น้องขายต่อกันไล่นาเนี่ย
จนตอนนี้เป็นที่ของพี่ทวีป
พี่ทวีปรู้สึกว่ามันเก่าแก่มาก

แม่โค้นต้นกลางนี้ได้ไหม

ต้นกลางต้นนี้ตั้งแต่แม่ตอนเป็นเด็ก

ว่าที่นี้ มีงู
มีเจ้าแม่งูหรือเจ้าพ่องูอยู่ที่นั่น

แล้วมีคนเคยเห็นว่าตัวใหญ่มาก

อยู่ในตัวต้นกลางและใต้ดินอะ
แล้วอะไรไหมที่ว่าไม่ไม่ให้โค้นเพราะ

จงจงจงจงออกมาจากต้นไม้ต้นนั้น